ดูตัวเลขกันก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรื่องอื่นค่อยไล่
กันต่อนะครับวันนี้ศูนย์ สบคนะครับศูนย์บริหารสถานการณ์
รายเท่านั้นนะฮะแล้วผู้ที่ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยเหลือแค่สี่ร้อยกว่านะครับ
คนเท่านั้นนะครับโดยวันนี้นะครับผู้ที่ติดเชื้อรายใหม่สิบห้าราย
แบ่งเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับกลุ่มผู้ติดเชื้อ ที่เป็นผู้ติดเชื้อรายเดิม
หรือไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาดสิบราย ผู้ที่ติดเชื้อรายใหม่ห้ารายเนี่ยจะมีที่เดินทางกลับจากต่างประเทศอยู่หนึ่ง
ไปสถานที่ชุมนุมชนหนึ่งแล้วก็เป็นอาชีพเสี่ยงสามนะฮะ ขณะเดียวกันวันนี้นะครับ มีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มขึ้นอีกสองร้อยสี่สิบสี่ราย
และมีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพนะฮะถือว่าเป็นศพที่สี่สิบเก้าของไทยนะครับเป็นผู้หญิงชาวไทยอายุห้าสิบแปดปีอาชีพแม่บ้าน ซึ่งมีโรคประจำตัวก็คือเบาหวานความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงแล้วก็มีภาวะอ้วนด้วย ผู้เสียชีวิตคนนี้ มีประวัติไปสัมผัสใกล้ชิดกับลูกสาวที่เป็นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า มาก่อนนะฮะ แล้วก็มีอาการป่วยเมื่อยี่สิบมีนาคมด้วยอาการไข้ไอแล้ว
ก็มีเสมหะยี่สิบสองมีนาคมเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลในกรุงเทพ ยี่สิบแปดมีนาคมตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ผลยืนยันพบเชื้อ ซึ่งขณะที่รักษานั้นอาการก็เริ่มแย่ลงนะฮะเหนื่อยหอบหนักมากแล้วก็เสียชีวิตเมื่อยี่สิบเอ็ดเมษายน ตัวเลขสะสมณขณะนี้นะครับไทยมีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า แล้วทั้งหมด สองพันแปดร้อยยี่สิบหก ราย โดยรักษาหายกลับบ้านได้แล้ว
รายเสียชีวิตไปสี่สิบเก้าศพเท่ากับว่าณขณะนี้ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลทั้งหมดสี่ร้อยยี่สิบห้ารายนะฮะตัวเลขลดลงทุกวันนะครับแต่ว่านายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคบอกว่าตัวเลขในวันนี้ที่ท่านเห็นเนี่ยที่เห็นว่าลดลงเยอะๆเนี่ยนะครับนี่เป็นความสำเร็จในระดับหนึ่งแต่ยังไม่สามารถวาง

ผู้ป่วยรายใหม่แล้วก็การรักษาหายแล้วก็เรื่องของจังหวัดต่างในการที่จะควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อนะครับถ้าจะมีการผ่อนปลนก็อาจจะเป็นลักษณะของการทดลองในกลุ่มจังหวัดหรือว่าบางพื้นที่ก่อนค่ะแต่ทั้งหมดก็ต้องรอฟังมติของคอรมอแล้วก็ผลจากการประชุมของสบคนะครับคำถามก็คือว่าในตอนนี้เนี่ยสิ่งที่คนทั้งโลก
วัคซีนนะฮะวัคซีนในการที่จะแก้รักษาโควิด สิบเก้า วันนี้มีการประชุมคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาตินะครับ ซึ่งได้มีการเสนอพิมพ์เขียว
ของแผนการทำวัคซีนเพื่อต่อสู้กับโรคโควิดสิบเก้า
ที่ประชุมคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติของไทย มีมติเป็นเอกฉันท์สนับสนุนทำแผนการทดลองและจัดให้มีการทำความร่วมมือกันในระดับประเทศในการผลิตวัคซีนนะฮะ
ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะไปดำเนินการติดต่อกับสถาบันวิทยาศาสตร์
ในไทยและต่างประเทศเพื่อที่จะร่วมมือกันในการวิจัยวัคซีนนะ
แต่ว่าทางที่ประชุมเขาก็กำชับว่า จะไปทำสัญญากับทางต่างประเทศเนี่ย
เราก็ต้องคำนึงด้วยว่าให้ไทยเนี่ยต้องเข้าถึงวัคซีนไม่ช้ากว่าประเทศอื่น
คือไม่ใช่ว่าทำวิจัยร่วมกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอได้วัคซีนรักษาโควิดสิบเก้าออกมา
เราเข้าถึงช้ากว่าเขาเนี่ยอันนี้ไม่ได้
ส่วนความคืบหน้าในการพัฒนาวัคซีนนั้น
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการเนี่ยจะต้องมีความชัดเจนออกมาให้เห็นภายในสามเดือนนี้

ใช่ค่ะคือวัคซีนสำคัญเป็นการป้องกันการติดเชื้อโควิดสิบเก้า
หมอทุกท่านก็บอกเลยว่าคือจริงแล้วใช้เวลา
ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนในการป้องกันโรคอะไรก็ตาม

แต่ถ้าหากว่ามีความคืบหน้าเร็วมากเท่าไหร่
มาตรการการโอ้โหการควบคุมอะไรต่างมันก็จะผ่อนคลายได้มากขึ้นเท่านั้นนะ
เราก็จะสามารถกลับมาใช้ชีวิตกันได้ตามปกตินะคะ
แต่เห็นตัวเลขแบบนี้แล้วก็ต้องบอกว่าขอบคุณคนไทยทุกคนจริง
ร่วมมือกันเป็นอย่างดีก็ต้องร่วมมือกันแบบนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยนะคะ